แววว่าหมายจับบ่อใบไม้ที่สอง

ซึ่งคือตอนแรกนะตอนนี้ในคดีนี้เนี่ย

เดมอนพี่ชายคนโตที่ถูกออกหมายจับ
ข้อหาคือพนันออนไลน์กับฟอกเงินใช่ไหมคะ

ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวน
อาจกรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอทนะคะ
เรียกประชุมทีมขยายผลเร่งรัด

คดีมาเก้าแปดแปดแปดพนันออนไลน์เนี่ย

ตอนนี้อยู่ที่อีพีที่หกแล้ว

นางเอกเอ็มวีใช่ไหมคะที่ไปเต้นอะไรอย่างนี้
จากการสอบปากคำพูดคุยไป

ที่จะออกหมายจับนายกิติพงศ์
บุญถาวรหรือว่าบิ๊ก

รู้สึกว่าจะเป็น อ่าคนที่จะแต่งงาน คนที่จะแต่งงานไง

ที่ชื่อบิ๊กบอกพยานหลักฐานเพียงพอ
ที่จะออกหมายจับข้อหาเดียวกันกับเบ้นเลยคือ

พนันไม่ตำรวจคือไบร์ท อ่า อ๋อไบรท์

ร่วมกันจัดให้มีจัดหาให้มีการเล่นพนันออนไลน์โดย
ผิดกฎหมายแล้วก็ร่วมกันฟอกเงิน

แต่มันใช้แนวทางการสืบสวนของการปฏิบัติงาน

ในการออกหมายจับส่วนประเด็นเรื่อง

รอปปงอยู่รอปปงตั้งคณะกรรมการ

แล้วเดี๋ยวปปงจะส่งผลการตรวจสอบ

เพื่อที่จะเตรียมยึดเหมือนตอนที่ยึดของเบนเดมอนนะคะ ค่ะ

มีส่วนในการทำให้สามารถออกหมายจับบิ๊กด้วยไหม

บวกกับการขยายผลที่ไปจับแรปเปอร์

ที่เขาไปทำเพลงโฆษณาให้กับมาเก๊าแปดแปดแปดเนี่ยนะคะ

จะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยสิบหกมีนาคมนี้
คุณดิวบอกว่าจะแจ้งทนายความส่วนตัวแต่ที่แน่คือคุณดิวจะกลับมา
และจะมาแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายกับเบนซ์เดมอน ที่สอนอทองหล่อแน่นอน
แต่เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะคะ ส่วน ตอนนี้เขาบอกว่า
ตำรวจบอกว่าขอไม่เปิดเผย เดี๋ยวเขาจะทีเดียวเลย
เดี๋ยวนี้ตำรวจก็จะจับตอนเช้าเช้า ให้ตั้งตัวไม่ค่อยทัน ให้ตั้งตัวไม่ค่อยทัน
ช่วงที่คนยังไม่ตื่น เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคนก็จะคอลหาตำรวจยังไงว่า
แม้บอกขนาดนี้เขาหนีทันแล้วมั้งหรืออะไรแบบนี้ไง
ตำรวจก็เลยต้องบางทีคือก็เห็นใจตำรวจนะพอตำรวจไม่บอกคนก็บ่นว่าทำไมไม่บอกทำไมไม่จับทำไมไม่รู้
แต่พอเขาแบบบอกก็หาว่าอ้าวบอกแบบนี้เป็นการเตือนหรือเปล่าเดี๋ยวเขาก็หนีตำรวจก็ทำงานลำบาก
แต่เขายังเข้าออกนอกประเทศได้อยู่ ในสามพี่น้อง ตอนนี้รู้สึกมัน

ใช่แต่ว่าตัวของ เพราะนี้กำลังอาจจะถูกต้องไหมครับ
กำลังจะออกแปลว่าตอนนี้อีกสองคนทั้งสามคนก็คือบิ๊กใช่ไหมคะบอสใช่ไหมคะชื่อบอสหรือเปล่านะใช่ไหม
บิ๊กบอสไบรท์เนี่ยสามคนนี้ยังไม่โดนหมายจับก็สามารถเดินทางแบบไปไหนมาไหนระหว่างประเทศ

ใช่มีเบ้นกลับมาคนเดียวเบ้นกับไบร์ท

แต่ตอนนี้เท่าที่ทราบได้ยินข่าวมาบอกว่าบิ๊กอยู่เมืองต่างประเทศนะ ยังไม่ได้กลับเข้ามา
ราะว่าเดินทางออกไป พร้อมกับ เบนซ์ตั้งแต่ แรก แล้วก็ หมายจับเนี่ยก็ คือ หมายจับนี่ก็คือเป็นหมายจับประกาศแล้วนะถ้าเผื่อว่าไม่มามอบตัว เนี่ยก็จะ สามารถจับ อ๋อ ใช่
ใช่คือถ้าตำรวจออกเป็นคือตอนนี้ถ้าเขาใช้คำว่าหมายจับแล้วว่ามันจะไม่ออกหมายเรียกแล้ว
เมื่อไหร่ก็ตามที่หมายออก ตำรวจเจอที่ไหนจับได้ทุกที่ เจอปั๊บ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นแค่ก็จะเหมือนเบนเดมอนที่เดินเข้ามาปุ๊บแล้วตำรวจเขาจะไปรับเลย
ก็จะเป็นกรณีเดียวกันกับพี่ชายเลยแบบเดียวกันเลยถ้าหมายจับออก
นี่แหละเขาบอกเรื่องนี้นารีพิฆาต

คราวนี้นารีพิฆาตไปพิฆาตมาเริ่มยาวแล้ว ใช่
ไม่รู้จะจบตรงไหนนะเข้มข้นขึ้นทุกทีนะ

นางบอกนางช้ำเวลานางเห็นแผลตัวเองหรืออะไรอย่างนี้

เห็นเขาจะแต่งงานนางเสี้ยเสี้ยเหม๋ยเสี้ยใหญ่
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม